เลี้ยงวัวที่จังหวัดพัทธลุง
ออกไปตัดย่าให้วัวกิน
กลายเป็นศพไปแบบนั้น
และมีคนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายต่อหลายนัดด้วยนะคะ

ตำรวจภูทรนะคะป่าพยอมค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลลานข่อยที่อำเภอป่าพยอมนะคะจังหวัดพัทลุง
ไปพบศพของนายภัยศาลเยาวยอดอายุสามสิบสามปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอจุดบริเวณที่เขาถูกยิงเนี่ย
มีทั้งใบหน้าสองแผลและกระสุนเนี่ยทะลุท้ายทอยหนึ่งแผล
แขนลำตัวด้านหลังมีทั้งหมดอีกเจ็ดแผล
ข้างศพในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เก็บปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมได้สี่ปลอกด้วยกันนะคะ
และยังไปพบเขียวตัดย่าด้วยหนึ่งด้ามตรงบริเวณแปลงย่านั่นแหละ
แล้วห่างจากจุดพบศพเนี่ยสี่สิบเมตร เจ้าหน้าที่บอกว่าเจอปลอกกระสุนปืนชนิดเดียวกันอีกห้าปลอก
ไม่รู้สรุปแล้วยิงไปทั้งหมดกี่นัดกันแน่
แล้วมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นด้วยหนึ่งคันนะคะ
สอบสวนตำรวจบอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุในช่วงค่ำ
ผู้ตายเนี่ยนะคะนายภัยศาลเขาออกไปตัดย่าที่แปลงย่าไม่ได้ไกลจากบ้าน
ต่อมาเนี่ยก็เหมือนกับมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
กลายเป็นว่ามาเจอว่าเขาถูกยิงจนกลายเป็นศพแล้ว
ตำรวจเองก็ตั้งประเด็นเรื่องของปมขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบปากคำคนใกล้ชิด
ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชม
ไปเจอกับนายประดิษฐ์เรืองแก้วเป็นเพื่อนสนิทของคนตาย
บอกแบบนี้ว่าผู้ตายนายประสานไม่เคยจะเล่าปัญหาอะไรให้เขาฟังนะ
ปกติก็เห็นเป็นคนพูดจาโผงผางก็ไม่รู้หรอกนะว่าไปมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
เมื่อวานนี้เห็นภัยศาลออกไปตัดย่าให้วัวก็ใกล้กับบ้านเขานั่นแหละไม่ได้ไกลเลย
แล้วจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเหมือนลักษณะคล้ายๆไล่ยิง
ไม่ใช่การยิงรัวๆนะคะแต่พอสิ้นเสียงปืนเขาก็มาเจอว่าเพื่อนเขาตายแล้วค่ะ เคยทะเลาะอะไรใครมา เคยมาระบายแบบนี้ฟังมั้งไหม ไม่มีเลยนะ ซึ่งเวลาเรื่องตัดหญ้าวัวอะไรแบบนี้แกก็มารับตัดแถวนี้เหรอคะ มาทุกวันไหมอะแถวนี้ อ๋อ ไม่ไม่เลย ครับ ไม่ทุกวันแต่ทีนี้เพิ่งมาตัดหญ้าพอยาวก็หญ้าพอเต็ม
ทีนี้ทางฝั่งของพ่อค่ะนายประภาสนะคะบอกแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ภัยศาลเนี่ยลูกชายออกมาตัดหญ้านะคะให้วัวใน
ช่วงค่ำก็ห่างจากบ้านนะเหมือนที่เพื่อนบอกไม่ไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

พอเสียงปืนมันสงบลงก็เลยบอกลูกสะพ้ายให้ออกไปดู

ไม่รู้ด้วยว่าลูกมีปัญหากับใครบ้างอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ช่วงเกิดเหตุเพื่อนบ้านไม่ได้ยินเสียงยานพาหนะของคนร้ายนะคะ เจ้าหน้าที่เลยคาดแบบนี้ว่า
คนก่อเหตุอาจจะเป็นคนที่รู้จักกัน
เพราะรู้ว่าตัวคนตายในภัยศาลเนี่ยจะใช้เวลาตอนกลางคืนค่ะ
แล้วน่าจะอาศัยจังหวะตอนนั้นเนี่ยมันมืดมันเวลากลางคืน
ใช้วิธีเดินเท้ามาก่อเหตุ

ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงรถหรืออะไรเข้ามาในพื้นที่

ยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการสืบสวนกันอีกทีหนึ่ง